มาดูเรื่องราวทางการเมืองหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ในงานอวยพรวันเกิดล่วงหน้า
แก่บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ท่านบอกท่านเจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้าแล้ว
พรุ่งนี้ไม่รู้ตื่นมาจะได้ตื่นหรือเปล่า
ท่านบอกว่ายังไงกับพี่พ้องน้องเพื่อนฮะ
อาจจะไม่ตื่นก็ได้พรุ่งนี้ใครจะไปรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็
ขอให้คุณรักษาสุขภาพไว้ แล้วก็ รักใคร่กันไว้อย่างนี้ครับก็

ริญยิ่งยิ่งขึ้นไป

เพลงประกอบไม่ให้เกียรติชุดท่านเลย
นี่โหใส่ชุดมาอย่างวัยรุ่นเลย
นี่แหละครับจริงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านเกิด สิบเอ็ด สิงหาคมนะ สิบเอ็ด สิงหาคมนะแต่เพื่อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมมีงานเลี้ยงรุ่นพบปะสังสรรค์นักเรียนเตรียมทหารรุ่นหกก็คือปี อ๋ออ๋อ

เบิร์ตเดย์ล่วงหน้าแล้วก็นักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นสิบเจ็ดรุ่นฝนแรก
นะครับจึงถือโอกาสนะครับ จัดงานวันเกิดล่วงหน้าให้กับพลเอกประวิตรเลย
อายุครบเจ็ดสิบแปดครับมีเค้กก้อนเบลอเลยมีข้อความบอกว่า
สุขสรรค์วันเกิดรุ่นฝนแรกเดือนสิงหาคม
ฝนแรกนี่เป็นชื่อรุ่นนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นสิบเจ็ดนะครับ
ชื่อนี้ได้มาจากการที่ถูกลงโทษช่วงหน้าฝนฮะโดยพลเอกประวิทย์นะครับ
ปีนี้ก็ท่านบอกว่าเจ็ดสิบแปดแล้วย่างเจ็ดสิบเก้าแล้วกิจกรรมบางอย่างของผู้สูงอายุ
นะนอนอาจจะไม่ตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
ฉะนั้นขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็รักใคร่กันอย่างนี้ไว้
ขอบคุณเพื่อนและหลานทุกคนที่มาอวยพรวันเกิด
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะ
จากนั้นก็มีการตัดเค้กแล้วก็ร่วมร้องเพลงรักกันไว้เถิด
เราเกิดร่วมแดนไทยนั่นแหละฮะ
ชื่นมื้นสุดเขาบอกในงานมีการทำป้ายด้วยนะ
มีรูปของพลเอกประวิทย์แล้วก็ข้อความบอกว่า
มีลุงมีเรานั่น

มาตั้งเอาไว้เป็นที่ระ ระลึกระลึก

ค่ะ อันนี้นี่เท่าไหร่นะเจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้าเหรอคะ